ข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะไปดูเรื่องของความคืบหน้า
กรณีที่น้องเป็นชาวพม่าอายุสองขวบ
พลัดหลงลงไปในป่าอ้อยที่อู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
เมื่อวานไปพบศพน้องแล้วนะคะหลังจากที่หายไปเก้าวัน
แล้วมีการนำน้องไปผ่าพิสูจน์ชนะสูตรพลิกศพ
ล่าสุดวันนี้ผลออกมาแล้วช่วงบ่ายวันนี้นี่เอง
คุณผู้ชมเปิดเผยโดยร้อยตำรวจเอกวีรยุทธ์สุขแสง
เป็นรองสารวัตรสอบสวนสพสะยายสม
บอกว่าคือน้องเนี่ยหลังจากที่พบศพเมื่อวานแล้วเนี่ย
ก็นำศพน้องมาที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
มาผ่าชนะสูตรพลิกศพสองรอบด้วยกันนะคะ
รอบแรกผ่าโดยแพทย์เวรประจำวันเป็นผู้ผ่า
รอบสองเนี่ยเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศนะคะ

จะได้คลายปมข้อสงสัยต่างที่มีการตั้งคำถามกันก่อนหน้านี้
โดยเฉพาะคำถามที่เกิดมาจากคุณพ่อคุณแม่ของน้องผู้เสียชีวิต
ผลการชนะสูตรพลิกศพสองรอบคือหนึ่งตรงกันเลยนะคะ
บอกว่าไม่พบร่องรอยบาดแผลที่เกิดจากของมีคม
ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
มีเพียงการถูกกัดแทะจากสัตว์ในพื้นที่ก็เท่านั้น
ตรวจสอบกระดูกไม่มีร่องรอยแตกหัก
ส่วนกรณีที่มีข้อมูลบอกว่าน้องผู้เสียชีวิต
สภาพศพคือมีบริเวณขาที่มีลักษณะผิดรูปนั้น
อันนี้หมอบอกว่าเกิดจากสภาพศพที่เน่าเปื่อย
ทำให้ข้อต่อต่างตามจุดต่างมันบิดแล้วก็ผิดรูป
ซึ่งสรีระข้อต่อของผู้ใหญ่กับเด็กจะต่างกัน
คาดว่าน้องเนี่ยเสียชีวิตมาแล้วตั้งแต่ ห้าถึงสิบ วันด้วยกันนะคะ
เพื่อนำไปเปรียบเทียบกับผู้ต้องสงสัย
ส่วนอาหารในกระเพาะไม่สามารถตรวจสอบได้
เนื่องจากว่าสภาพภายในของน้องก็คือเน่าเปื่อยไปหมดแล้วนะคะ
ตอนนี้ยังไม่ยืนยันสาเหตุการเสียชีวิต
ต้องรอผลการตรวจให้ชัดเจนอีกครั้งนะคะ
เรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแม้ว่าสภาพศพน้องเนี่ยจะเน่าเปื่อยเนี่ยนะคะ
ถามว่าทำไมหนึ่งตรวจเพื่อยืนยันอัตลักษณ์บุคคล
มีลายนิ้วมือแฝงหรือเปล่ามีรอยบาดแผลหรือเปล่า
ตรวจหาสารพิษต่างวันนี้ได้คำตอบมาพอสมควรนะคะ
ส่วนนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพบรรยากาศ
ฝากฝั่งพ่อแม่ของน้องผู้เสียชีวิตนะคะ
ที่บริเวณร่องน้ำกลางไร่อ้อยที่เป็นจุดพบศพเมื่อวานนี้
ห่างจากจุดศูนย์หายไประยะทางประมาณห้ากิโลเมตรค่ะ
หลังจากที่ทำพิธีเสร็จสิ้นจากจุดนี้แล้วเนี่ยนะคะ
คุณพ่อคุณแม่ของน้องผู้เสียชีวิตก็คือนายผิวแล้วก็นางมอเนี่ย
เดินทางไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนที่สภ.สะยายสมนะคะ
เบื้องต้นแม้ว่าผลการผ่าชนะสูตรพลิกศพจะออกมาแล้ว
แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่ของน้องก็ยังคงบอกว่า
ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของลูกชาย
โดยเฉพาะขณะที่คือวันแรกที่มีการออกตามหาน้อง

ก็ไปพบกับคนขับรถไถคันหนึ่ง
ท่าทางของคนขับรถไถคือมีพิรุษ
เพราะปกติจะไม่เคยเห็นขับวนเวียนอยู่ในระแวกนั้น
พ่อของแม่น้องก็เลยเชื่อว่าลูกชายเนี่ยอาจจะถูกกระทำจนเสียชีวิต
ก่อนนำศพไปทิ้งอย่างแน่นอนค่ะ
เพราะจุดที่ไปพบศพเมื่อวานนี้

คุณเด่นชัยเด่นชัยประดิษฐ์นะคะ
บอกว่าคือจุดที่หายตัวไปกับจุดพบศพ
รัศมีความไกลเนี่ยสักประมาณ ห้า กิโลเมตร ค่ะ
พ่อของแม่น้องก็เลยบอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้
ที่น้องอายุสองขวบหนึ่งเดือนจะเดินไปถึงห้ากิโลเมตรนะคะ
แล้วก็ไม่น่าที่จะวิ่งไกลไปขนาดนั้น

ว่าช่วยคลี่ปมคดีนี้ให้กระจ่างหน่อย
แต่ทีนี้มันมีชุดคำอธิบายออกมานะคุณผู้ชม
ว่าระยะรัศมีของน้องก็คือจากจุดที่น้องหายตัวไป
และจุดที่ไปพบศพเนี่ยห้ากิโลเมตรวัดจากอะไร
แบบนี้ค่ะถ้าเกิดว่าใครที่เคยเข้าไปไร่อ้อย
จะรู้เลยนะคะว่ารักษณะของป่าไร่อ้อยมันจะทึบ

เพราะฉะนั้นกว่าที่จะไปหาตัวน้องเจอเนี่ย
กิโลเมตรคือรถที่ขับไปนะคะ
รถที่ขับไปเนี่ยจะต้องไปอ้อมเพื่อหาทางไปเจอศพให้ได้
ถามว่าอ้าวแล้วทำไมถึงห้ากิโลเมตร
พ่อแม่เลยสงสัยว่าน้องเดินไปไกลขนาดนั้น
ทีนี้คุณเด่นชัยผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

จริงแล้วถ้าเกิดว่าวัดระยะทางเดิน
จากจุดที่น้องหายตัวไป
ไปถึงจุดที่พบศพวัดระยะทางตรงเนี่ย

ว่าน้องอาจจะเดินไปจุดนั้นเองหรือเปล่า
อันนี้มีการตั้งข้อสังเกตกันแบบนี้นะคะ
แต่เอาล่ะแม้ว่าผลการชนะสูตรพลิกศพจะออกมาแล้วนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็คือพลตำรวจตรีคมศักดิ์สุมังเกษตรเนี่ยนะบอกว่า
ก็ยังคงติดตามประชุมกับพนักงานสอบสวน
บอกว่ากำชับกำชาให้ลงพื้นที่
ไปสอบปากคำชาวบ้านเพิ่มเติม

ชาวบ้านที่อาจจะมีส่วนเชื่อมโยงกับเหตุการณ์เนี่ย
ต้องมีการสอบปากคำกันหมดนะคะ
เพื่อรอเปรียบเทียบเทียบเคียงกับหลักฐานที่ตรวจพบ
ในสถานที่ไปพบศพน้อง

สมมุติว่าเด็ก

ขาถูก ทับแตกละเอียดเลย

ตรงนั้นตรงนี้เสียหายมากอย่างนี้เราก็จะนะ

มันต้องอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่รถแน่นอนอยู่แล้ว

ศพน้องเขา มันหลายวัน

จะสันนิษฐานอะไรก็สันไม่ได้ต้องหมออย่างเดียว
นี่แหละคือปัญหานะครับ
อันนี้นี่เป็นการให้สัมภาษณ์ของผู้การจังหวัดสุพรรณบุรี
ก่อนที่ผลการผ่าชนะสูตรพลิกศพน้องจะออก
ซึ่งผู้การบอกว่าถ้าเกิดว่าผลของการผ่าชนะสูตร
มันออกมาคือน้องกระดูกแตกละเอียดเลย
แล้วก็มีการมีของมีคมไปทำให้น้องเนี่ยนะคะมีบาดแผล
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าน้องถูกรถไถทับหรือเปล่า
อย่างที่คุณพ่อคุณแม่มีการตั้งข้อสังเกตนะคะ
ทีนี้มีอีกหนึ่งประเด็นที่ตำรวจสุพรรณต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติม
ก็คือกรณีที่นางสาวปฏิมา ตั้งปรัชญากุล
เป็นผู้จัดการเครือข่ายส่งเสริมสุขภาพชีวิตแรงงาน
ได้ให้ข้อมูลบอกว่าในวันที่เกิดเหตุ
มีเด็กอายุสามขวบที่เล่นกับน้องผู้เสียชีวิต
ได้ให้ข้อมูลบอกว่าจริงแล้วน้องต้าแงซึ่งเสียชีวิต
ตายตั้งแต่วันเกิดเหตุแล้วนะคะแล้วก็คุณปฏิมา
ก็พยายามที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
บอกว่าข้อมูลที่ได้ออกมาก็คือน้องต้าแงเนี่ย
ไปกับคนขับรถไถสีน้ำเงินนี่ ไง ค่ะ
ตำรวจต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะแล้วก็ต้องไป
เรียกคนขับรถไถมาสอบปากคำด้วยนะคะ
เรื่องของการช่วยเหลือเรื่องของสิทธิ์ต่าง
ที่คุณพ่อคุณแม่ของน้องจะได้เนี่ยนะคะ
คุณปฏิมาบอกว่าตอนนี้ได้เดินทาง

สามารถยื่นขอรับเงินจากกองทุนผู้เสียหาย
ในคดีอาญากระทรวงยุติธรรมได้
ซึ่งก็จะมีคณะกรรมการพิจารณา
เงินเยียวยาตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดค่ะ
คุณผู้ชมเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะคะ
วันความคืบหน้าได้ประมาณนี้นะคะ
เราตามความคืบหน้าให้ต่อนะคะ

นี่แหละว่าน้องเนี่ยถูกทำร้ายจนเสียชีวิตหรือเปล่านะคะ